มีเจ้าของหมาเนี่ยเอาน้องหมาขนปุ๋ยสีขาวไปเฝ้าหมวกกันน็อก

เอาไว้แล้วก็หายไปหลายวันแต่หมามันยังคงเฝ้าอยู่อย่างนั้น

อย่างนางสาวชนะนันวันมาลา
ตั้งใจเดินทางมาเลยจะรับหมาตัวนี้ไปเลี้ยง
แต่มาแล้วไม่เจอตัวน้องหมาครับ
โดยแม่ค้าขายหมูปิ้งในซอยก็บอกว่า
เธอเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่า
ช่วงเช้ามีหญิงชายสี่ห้าคน

หนีหัวซุกหัวสุนเข้าไปในพงหญ้า
ส่งเสียงขู่ตลอดคือจะกัดคนที่จะเอาไปเลี้ยงนะฮะ

ถ้าเจอหมาให้บอกเธอหน่อยเธอจะกลับมาเอามันไปเลี้ยง

เขาก็มาดูอยากเอาน้องหมาไปเลี้ยง

คืออันนี้คือภาพที่ตอนมันรออยู่นะ

แต่พอผู้ชายคนนี้ไปก็ไม่เจออีกนะครับ

จะเป็นอย่างไรบ้างจะปลอดภัยไหมก็ไม่ทราบเหมือนกัน